คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องของขโมยขจนกันหน่อยครับที่สงขรามีผู้หญิงคนหนึ่งอายุหกสิบสามปี
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไปทำธุระคนเดียวคนร้ายเนี่ยขับรถมากระชากระเป๋าไปเลย
รถล้มนะแล้วผู้หญิงคนนี้ศีรษะกระแทกพื้นบาดเจ็บสาหัสในภาพจับเอาไว้ได้ โอ้ยเนี่ยค่ะ
ญาติพี่น้องต้องเอาภาพนี้ไปโพสต์ในเฟซบุ๊กตามหาคนร้ายหน่อย นะฮะ อืม
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้บาดเจ็บสาหัสเลยนะครับกล้องวงจรปิดบันทึกภาพได้เลยนะฮะ
คนร้ายมีชายหนึ่งหญิงหนึ่งนะฮะขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนกันมาเป็นฮอนด้าเวฟสีดำไม่ทราบทะเบียน
พยายามขี่ตีคู่ไปนะฮะรถของผู้เสียหายขี่ไปคนเดียว
แล้วก็กระชากระเป๋าสะพายซึ่งวางอยู่ที่ตะกร้าหน้ารถทำให้รถของผู้หญิงคนนี้ล้มทันทีครับ
นะฮะแล้วศีรษะเนี่ยก็กระแทกพื้นบาดเจ็บสาหัสแล้วคนร้ายหลบหนีไป
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่บริเวณปากซอยเพชรเกษมสี่สิบสามเขตเทศบาลควนลังที่หาดใหญ่สงขรา
ตอนบ่ายโมงของเมื่อวานคนเจ็บคือนางสมพิษทองสายบัวอายุหกสิบสามปีครับ
ตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ ลูกชายของคนเจ็บชื่อว่านายนิโรธ
ขออภัยครับนายโรธนินฮะ
เขาบอกว่าเมื่อวานเนี่ยแม่ขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
ออกไปต่อเป็นสามล้อพ่วงในเมืองหัดใหญ่
เพื่อที่จะเอาไปเลขขายของเพื่อหารายได้เสริมในช่วงนี้

โดยลูกชายขี่รถจักรยานยนต์นำหน้าไป
ขี่ตามหลังไปจนกระทั่งสังเกตเอ๊ะทำไมแม่หายไป
ขี่วนกลับไปดูโอ้โหพบว่านอนหมดสติอยู่ที่พื้นครับ
แม่ถูกกระชากระเป๋าแล้วก็ต้องนำตัวแม่ส่งโรงพยาบาล
ตอนนี้อาการแม่ของยังคงน่าเป็นห่วงเนื่องจากว่าศีรษะกระแทกพื้นอย่างแรง
ต้องดูว่ามีเลือดคลั่งในสมองหรือไม่
อาการก็เลือดก็เกือบข้างในสมองนะครับ
ตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาล ตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลราชยินดีครับ

แพทย์ก็เฝ้าดูอาการนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ
ถามแม่ตอนนี้ความจำก็ ยังจำไม่ค่อยดีพูดย้ำไปย้ำมา

ไม่ครับไม่ความจำแกดีมากเลย
พอหัวโดนฟาดพื้นแกถามซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าแกโดนอะไร
วันนี้ทีมข่าวของเราเนี่ยลงไปดูจุดเกิดเหตุนะครับ

ซึ่งก็เป็นเจ้าของภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยนะฮะ
คุณสิทธิชัยทองเอียดอายุยี่สิบแปดปี
เขาบอกว่าตอนแรกเขาได้ยินเสียงรถล้ม
นึกว่าคุณป้าคนนี้ขับรถล้มเอง
แต่คุณป้าบอกว่าถูกกระชากระเป๋า
ตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขามึนหัวอยู่
พูดจายังแบบวนไปอยู่นะฮะวกไปวนมาอยู่

พอดูที่กล้องก็เห็นว่าถูกกระชากระเป๋าจริง

ตอนนี้ครอบครัวของคนเจ็บมีการนำภาพนี้
ที่เจ้าของอู่ให้ไปแจ้งความแล้วที่สภ.หาดใหญ่
เพื่อติดตามคนผิดมาลงโทษตามกฎหมายต่อไปนะครับ